ผู้ชมค่ะในวงการบันเทิงลูกทุ่งบ้านเรานี่นะคะหลากหลายคนเลยผันตัวเองไปเป็นนักแสดงกันบ้างนางเอกบ้างพระเอกบ้างละครหลายเรื่องให้ได้ ติดตามกันแต่ใครจะไปคิดคุณผู้ชมอย่างพี่หญิงทิติการนี่นะอยู่วงการนี้มาเป็นสิบสิบปีเฮ้ยเราไม่เคยเห็นพี่หญิงเล่นละครนะทั้งทั้งที่พี่หญิงก็หน้าตาสะสวยฝีมือการแสดง เอ็ม วี ก็เล่นได้ดีด้วยนะคะ นี่อืมค่ะ ล่าสุดพี่หญิงทิติการนะอย่างที่บอกไปอยู่วงการมาเป็นสิบปีเขาบอกเลยว่าเขา

พี่หญิงบอกว่าพูดอีสานทั้งเรื่องเลยค่ะแซ่บแน่นอนและเห็นหน้าหวานสวยอย่างกับตุ๊กตาแบบนี้
พอเรากระซิบถามว่าละครเรื่องแรกในชีวิต รับบทบาทแบบไหนคะพี่หญิงคนดีแน่นอนใช่ไหมยังไงอะเดี๋ยวไปฟังคำตอบของอินเนอร์นักแสดงหน้าใหม่หญิงทิติการกันค่ะ
รับประกันว่าสนุกแน่นอนนะคะแซ่บแน่นอนหญิงบอกได้แค่นี้เราอยากให้คนเนี่ยได้เห็นว่าเราทำอย่างอื่นได้นะเราไม่ใช่แค่ยืนร้องเพลงอย่างเดียวนะคะอยากให้เห็นว่าหญิงทิติการสามารถเล่นละครได้นะและเอ๊ะบุคลิกเขาเป็นคนดูนิ่งๆเรียบร้อยเขาเล่นบทนี้ได้ด้วยเหรออยากให้คนได้เห็นแบบนี้บ้าง
ฟังจาก inner การตอบแล้วไม่ใช่คนดีแน่นอน เอออารมณ์มาเต็มขนาดนี้ สายตา แววตาจิกขนาดนี้ รอติดตามผลงานของพี่หญิงเรื่องแรกได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องขนาดนั้น ค่ะ อืมอืม
แค่ดูแววตาฉันก็กลัวไปหมดแล้วอะค่ะพี่หญิงเราติดตามกันนะอาแจ๊กกะลีนไหนดูซิลองทำหน้าซิกดร้ายไหน
โอ้ยเอออย่าดีกว่าอยู่เฉยดีกว่าเราอะ เหมือนหิวข้าวยังไงไม่รู้อะ